ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้ให้

คู่ใจนักช็อปคู่คิดร้านค้า

ปวดหัวเป็นไข้ซาร่ายาเม็ดบรรเทาปวดลดไข้

อ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา
บ่ได้เข้ามาเพื่อกดดัน
แต่ว่าฉันนั้นแค่รอ

ผู้สาวขาเลาะ
อยากเป็นผู้สาวอาย
ผ่านไปแล้วนะครับสำหรับเพลงที่๓
มูลค่าสี่หมื่นบาทนะครับ

แต่บอกตรงนี้เลยคุณผู้ชมว่าแหมเพลงนี้
ไม่ง่ายนะจุด

เอาละครับตอนนี้ก็เป็นช่วงที่ต้องบีบหัวใจกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ

เราก็ยินดีกับน้องเขาจริง
เพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันก็เป็นไปตามที่น้องเขาตั้งใจนะครับ
ตัวช่วยหมดแล้วแต่การแข่งขันก็ยังอยู่ถ้ายังร้องไม่ผิดนะครับ

มาถึงเพลงที่สามนะครับเพลงนี้มีมูลค่า สี่หมื่น บาท
น้องจอยร้องได้หรือว่าร้องผิดครับ
โทษให้โทษให้โทษให้โทษให้โทษให้โทษให้
และเพลงที่สามมูลค่าสี่หมื่นบาท
น้องจอยร้อง
ผิดครับ

ร้องผิดเกินหนึ่งคำ เพียงจอบ ซ้อมเบิ่งอยู่เด้อถ้าหาก
จอยคะในเกมวันนี้ไม่ถือว่าเราประมาท
ถือว่าเราทำอย่างสุดความสามารถแล้ว
เพียงแต่ว่าเราเปิดแผ่นป้ายแล้วมันไม่โดนเราเท่านั้นเอง
แต่เราก็สู้นะสู้อย่างสุดใจเลยนะ

ครึ่งหนึ่งของที่สะสมมาจากสองหมื่นนะคะ
รับไปไม่น้อยเดินหาตามถนนไม่ได้แน่นอนเงินจำนวนนี้
รับไปแล้วค่ะ หนึ่งหมื่นบาท
แล้วเพลงเมื่อสักครู่นี้ก็คือเพลงของคุณลำไยหายทองคำนะครับ
ผู้สาวขาเลาะก็เป็นเพลงที่ต้องเห็นใจน้องเขานะครับ
เพราะว่าหนึ่งไม่ใช่ทางไม่ใช่แนวที่น้องเขาถนัด
วันนี้ถ้าถามว่าสิริรวมในการวางแผน
นี่ก็ถือว่าวางแผนได้ดีมากเลยนะ
ในเด็กวัยนี้พี่เป๊กภูมิใจในตัวจอยมาก
และมั่นใจเหลือเกินว่าคุณย่าที่นั่งอยู่ดูอยู่ตรงนี้ก็ภูมิใจ
คุณพ่อที่ดูอยู่บนฟ้าก็ภูมิใจ
ในความกล้าตัดสินใจและรอบครอบของจอย
นี่ก็เป็นอีกหนึ่งวันที่เราสู้อย่างเต็มที่แล้ว

ย่าไม่ต้องเสียใจนะได้แค่นี้ก็เอาแค่นี้
ไม่เสียใจหรอกลูกดีแล้วแหละ
ที่หนูได้มาขนาดนี้ก็นับว่าดีแล้วลูก

ณตอนนี้คุณย่าดูแลน้องจอย
อีกหน่อยแข็งแรงจอยก็ดูแลคุณย่า

เรื่องเสียใจมาได้ทุกวันเราต้องตั้งรับและก้าวต่อไป

มันก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่เข้ามากระทบใจเรา
มันก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่เข้ามาในชีวิตเราให้เราได้ตั้งรับ
ความเสียใจมันมีมาอยู่เสมอแหละ

ก็ต้องขอขอบคุณนักสู้ชีวิตตัวจิ๋วคนนี้นะครับน้องจอย

คุณค่ะ ย่าจะรัก

วันนี้จอยมาทำเพื่ออะไรคะ
เพื่อย่า ปู่ และครอบครัวค่ะ
หนูจะเป็นเด็กดีแล้วก็ตั้งใจเรียนค่ะ เออดีแล้วลูก
นี่คือบ้านที่พ่อกับแม่และตัวหนูเคยอยู่ค่ะ

หนูเคยมีความสุขที่บ้านหลังนี้ค่ะ
หนูจะสู้ต่อไปเพื่อที่ดินของพ่อค่ะ

เดินไม่ได้พูดไม่ได้ตั้งแต่กำเนิดค่ะ
มือเขาแบบเกร็งหงิกอย่างนี้ค่ะจับอะไรกินก็ไม่ได้

เหยียดแบบเหยียดให้ตรงๆเนี่ยก็แทบไม่ได้ค่ะ
แล้วหมอตรวจเจอมะเร็งในโพรงมดลูก

พอได้ยินประโยคนี้ช็อกค่ะ

เป็นมะเร็งที่ในโพรงมดลูกระยะที่สาม
แต่เขาเป็นมาปีกว่าแล้วเขาไม่ยอมบอกป้า